ไปดูออกแบบชุติมนต์กันบ้างดีกว่า
เธอคนนี้แจ้งเกิดจากผลงานภาพยนตร์

เรื่องเดียวแจ้งเกิดถึงได้ไปเดินเมืองคานเลยทีเดี

บอกเลยว่าจะไม่ปิดกั้นการทำงานของตัวเองในวงการบันเทิงค่ะ
ล่าสุดเธอมีผลงานทางจอแก้วเป็นซีรีส์ละครนะคะ
ก็มาชิมลางเรื่องนี้เป็นครั้งแรกด้วย

ละครกับภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างต่างกันมาก
ว่าเธอเองจะถนัดงานภาพยนตร์มากกว่า
แต่งานละครก็สนุกเหมือนกันค่ะ
จริงก็ยังชอบภาพยนตร์มากกว่า
ด้วยแบบด้วยของการที่มันเรียวกว่า

แต่ว่ามันก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่แบบยังไม่ได้ลอง
การแสดงมันคือแบบมันคือสิ่งที่มันทาเลนส์เรา

พอเรียนจบมาแล้วก็เห็นตัวเองชัดขึ้นในวงการ
แล้วก็ยิ่งสนุกมากขึ้นเรื่อยเลยค่ะ

เชื่อว่าผลงานดีคงออกมาอีกเยอะอย่างแน่นอนนะคะ